ภรรยาทะเลาะกันสามีอายุมากกว่า

สามีบอกไม่ให้ไปภรรยาเลยบอกว่าไม่ให้ไปอย่าเลยนะสามีบอกว่าอย่าก็ได้แต่ต้องตายสถานเดียวนะแล้วล็อกบ้านจุดไฟเผาบ้านเลยค่ะ ตำรวจสภ.สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ได้รับแจ้งเหตุนี้มานะคะว่าเป็นไฟไหม้ปูนชั้นเดียวในตำบลร้องวัวแดงในอำเภอสันกำแพง

ในบ้านเนี่ยมีสองคนอยู่ในนั้นคือนายยอดชายชะโลปธรรมวัยหกสิบหกปี
แล้วก็นางพิมพ์ใจชะโลปธรรมวัยสี่สิบห้าปีสองสามีภรรยา
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือทั้งคู่ออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ว่านายยอดชายเนี่ยถูกไฟคลอกประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ลงพื้นที่เกิดเหตุดูยังเห็นคราบเขม่าวคราบไฟ

ส่วนสามีนายยอดชายไม่ได้ประกอบอาชีพอะไร
ช่วงแรกฝ่ายชายก็จะขับรถไปส่งเมีย

เมียบอกว่าอยากจะไปอยู่กรุงเทพ
อยากไปเรียนต่อเนติบัณฑิตยศภาที่กรุงเทพ

เป็นผู้พิพากษาบ้างเป็นอายการบ้างนะคะ

ฝ่ายผัวบอกไม่เอาไม่ยอมให้ไป
เมียเลยบอกว่าถ้าไม่ให้ไปจะหย่านะ
ฝ่ายผัวเลยบอกว่าหย่าก็ได้แต่ต้องตายอย่างเดียว
หลังจากนั้นนะคะสามสี่เดือนที่ผ่านมาทะเลาะเรื่องนี้กันตลอด
เมียก็อยากไปเรียนอะผัวก็ไม่ให้ไปอะ
เพราะว่าอยู่เชียงใหม่ไงประเด็นกรุงเทพตั้งไกล
แล้วเรียนตั้งกี่เดือนกี่ปีก็ไม่รู้
สุดท้ายวันเกิดเหตุค่ะฟางเส้นสุดท้าย
มีปากเสียงกันผู้หญิงบอกเลยว่าหย่ากันเถอะ
ผัวบอกไม่ยอม
ภรรยาก็เลยเดินเข้าไปในห้องนอนเก็บเสื้อผ้า

เท่านั้นแหละค่ะกลิ่นควันลอยเตะจมูกเลย
พอออกมาก็เห็นว่าไฟไหม้บ้านแล้วอะค่ะ
นักข่าวเราได้ไปพูดคุยกับหัวหน้าชุดปฏิบัติการดับเพลิงชุดที่หนึ่งนะคะ
ซึ่งหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า
ตอนที่ถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะไฟกำลังโหมลุกไหม้เลยค่ะ

แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
พอจะเข้าไปช่วยประตูถูกล็อกจากด้านใน
ก็เลยต้องงัดหน้าต่างค่ะ
ช่วยผู้หญิงได้ก่อนนะคะปลอดภัย
และเจ้าหน้าที่อีกชุดก็งัดประตูหน้าบ้าน
ไปช่วยฝ่ายผัวที่ถูกไฟคลอกนอนหมดสติอยู่ในบ้านค่ะ
ประตูบ้านด้านหน้า ล็อกจากด้านในครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง
แล้วมีคนติดอยู่ในบ้านกี่คน ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องอยู่ในห้องหนึ่งคน
แล้วอีกอีกหนึ่งคนเป็นผู้ชายนะครับ อยู่ในบ้านเหมือนกัน
ใช่อยู่ในบ้านกัน แล้วสภาพบ้านนี้ล็อกข้างในหมดเลย

เหล็กดัดออกแล้วก็นำตัวผู้หญิงออกมา

ในเรื่องของคดีความนะคะตำรวจอายัดตัวสามีก็คือนายยอดชาย
ดำเนินคดีในความผิดพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็ทำให้เกิดเพลิงไหม้จนเป็นอันตรายแก่บุคคลอื่นแล้วค่ะ